แต่ว่าวันนี้ค่ะดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปดูนาทีระทึก ของครอบครัวอืม
นกเป็ดน้ำทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวเป็นนาทีระทึกที่พวกเขาเหล่านั้นกำลังเดินข้ามถนนสี่เลน
คุณหารรถวิ่งกันชิวเลย
เหตุการณ์นี้นับเป็นนาทีชีวิตในการช่วยเหลือลูกนกเป็ดน้ำตัวเล็กนะฮะ
นกเป็ดน้ำเนี่ยเขายังบินไม่ได้นะเขายังเด็กอยู่ตัวเล็กเลยนะคะ
กำลังเดินต่อแถวก็เลยพยายามวิ่งข้ามถนนเพชรเกษม
ท่ามกลางรถราที่มันโอ้โห เร็วมากขนาดนี้คุณเห็นไหม
นกตัวเล็ก เนี่ยค่ะนี่คือผู้เสี่ยงชีวิตเข้าไปช่วยฝูงนกเป็ดน้ำให้หนีตายจากล้อรถยนต์ได้สำเร็จนะคะ
ชายหนุ่มผู้นี้ก็คือ เขามาพร้อมกับภรรยาของเขานะคะภรรยาของเขาคือนาง ภาวินี เพ็ง สง่านะคะเป็น ชาว หัวหินโอ้โห นั่ง ก่อนนั่งก่อนเฮ้ มีไปไห
คือเธอเนี่ยเล่าให้ฟังว่าเธอเดินทางกลับจากการไปทำบุญแล้วก็อาบน้ำมนต์ที่วัดโพธารามมา
เมื่อมาถึงบริเวณนี้เห็นฝูงนกเป็ดน้ำเดินออกมาจากพงหญ้าข้างทาง
แล้วก็พ่อแม่ของนกเนี่ยกำลังพาลูกๆวิ่งข้ามถนนก็เลยทำให้เธอกับคุณสามีที่ลงไปช่วยลูกนกเป็ดน้ำเนี่ยนะคะ
จอดรถลงไปช่วยเหลือทันทีเลยแต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมว่าเคราะห์ร้ายนะคะที่พ่อแม่ของนกเป็ดน้ำเนี่ยถูกรถเฉี่ยวชนแล้วก็บินหนีไป
ก็เลยทิ้งไว้แต่ลูกน้อยเนี่ยทั้งหมด เก้า ตัว ด้วยกันค่ะ พี่เล่า เหตุการณ์ ที่เมื่อกี้มันมาตรงเนี้ยครับ
ซึ่งภรรยาเนี่ยนะคะคุณภาวินีเนี่ยเขาบอกด้วยว่าตั้งใจจะเลี้ยงลูกนกเป็ดน้ำเอาไว้จนกว่าพวกมันเนี่ยจะมีขนาดที่โตกว่านี้ก็คือโตขึ้นนั่นแหละ
เห็นไหมคนไทยเนี่ยใจดีมีน้ำใจนะคุณมีความเมตตาต่อเพื่อนร่วมโลกนะคะ
น่าปรบมือให้มาก เจ้านกเป็ดน้ำเนี่ยนะพอมันได้รับการช่วยเหลือมันพูดขอบคุณเลยนะ

เออค่ะก็อาจจะพูดเสียงละงมกันนิดนึง
เพราะว่าเก้าตัวใช่เยอะเลยเยอะไงเอาปรบมือให้กำลังใจกันหน่อย

เสี่ยงชีวิตเพื่อลงไปช่วยเพื่อร่วมโลกตัวน้อยแบบนี้คุณ
เห็นคุณค่าของเขาถึงแม้ว่าเขาจะยังตัวเล็กอยู่

ถ้าเกิดว่าเขากำลังวิ่งผ่านตัดหน้ารถหลายคันอย่างนี้
เป็นใครก็โอ้โหทรมานจิตใจ

ข่าวแบบนี้เนี่ยเคยเห็นในต่างประเทศเคยมีเหมือนกัน
กล้องวงจรปิดเขาก็จับได้ว่าเจ้านกเป็ดน้ำลักษณะแบบนี้

แล้วก็มีคนลงไปช่วยเพราะว่ารถลาเขามองไม่เห็น

โอ้โหถ้าจะช่วยแบบนี้มาถ้าไม่ปลอดภัย
อาจต้องประสานเจ้าหน้าที่หรือใครให้มาเป็นคนช่วยด้วยนะคะ